คุณผู้ชมค่ะความเมาเนี่ยนะคะนอกจากทำให้ขาดสติแล้วก็คนอื่นอาจจะได้รับความเดือดร้อนตัวคนเมาเองเนี่ยแหละค่ะอาจจะเดือดร้อนไปด้วยเมาไม่รู้เรื่องเดินไม่ไหวพูดไม่รู้เรื่องอันนี้เมาเดินตกบ้านตัวเองอ่ะตกหลังคาบ้านไปดงบ้านเพื่อนที่อยู่ข้างอ่ะแล้วลงมาเจ็บอยู่ข้างล่างตอนเจ็บยังเมาอยู่นึกว่าเจ็บแล้ว
ก็รีบส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
บ้านหลังที่คนเจ็บนั้นตกมาใส่หลังคาบ้านเขาเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายทัศนัยอัคระธิติพงศ์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน
ตกใจตื่นขึ้นมาอ้าวในพินเพื่อนบ้าน
ตกลงมาใส่หลังคาบ้านเขาจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็นอนอยู่ที่พื้นชั้นล่าง
เลือดไหลเต็มตัวเลยนะคะตัวเพื่อนบ้านนี่แหละแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยอะค่ะ

ต้องออกมาดูบ้านตัวเอง ใช่ค่ะใช่ค่ะโดนเพื่อนบ้านเนี่ยร่วงลงมาใส่บ้านคุณลุงนะคะ
พินคนเจ็บยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะยังมีแผลชะกันที่ศีรษะนะคะ
บอกว่าต้องรอดูอาการอีกสักระยะหนึ่งส่วนบ้านที่ได้รับความเสียหาย
ก็ต้องมีการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันในภายหลังค่ะ อืมอันนี้เมาเองนะฮะ
ใช่ค่ะเมาเองเจ็บเองค่ะ ตัวเองนะ